เมื่อวานจำได้ไหมคะเรานำเสนอข่าวที่พ่อคนนึงเนี่ย
ต้องอุ้มลูกใส่รถเข็นเอาผ้าขนหนูคลุมผืนหนึ่งไปที่วัดที่ยะโสธร
บอกพระว่าช่วยชาปนกิจให้หน่อย
พ่อไม่มีเงินฐานะยากจนเก็บของเก่าขายไปวัน
วันแล้วลูกเสียชีวิตไม่รู้จะทำยังไง

สุดท้ายเนี่ยมีคนช่วยเหลือเขาเยอะมาก

คนแรกเลยคือผู้กำกับให้เงินช่วยค่าทำศพ
วัดเองก็ชาปนกิจให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ
ล่าสุดค่ะยอดบริจาคเงินตรวจสอบไปเมื่อวานนี้
มีคนบริจาคผ่านบัญชีหน่วยกู้ภัยฮุกสาม๑
จังหวัดยะโสธร เจ็ดแสนหกหมื่น กว่าบาทแล้วนะคะ
แล้วมีผู้บริจาคผ่านบัญชีส่วนตัวของพ่อของผู้ตาย
ก็คือนายสมพรมาลาศรีอีกหกแสนเก้าหมื่นกว่าบาท
รวมแล้วเนี่ยคือล้านห้าแสนบาทค่ะ
และยังคงมีคนบริจาคมาอย่างต่อเนื่อง

ทีมข่าวเราก็ไปที่วัดทุ่งสว่างชัยภูมินะคะ
เพราะว่าบ่ายเมื่อวานนี้ก็คือพิธีชาปนกิจศพนายอมรมาลาศรี
ลูกชายของนายสมพรแล้ว
คนรู้จักในระแวกนั้นก็มาร่วมงานจำนวนนึงค่ะ
นายสมพรผู้เป็นพ่อก็เล่าบอกว่าลูกชายมีโรคประจำตัว
เสียชีวิตตั้งแต่สิบกรกฎาคมแล้ว
พ่อเองก็เสียใจสับสนด้วยไม่รู้จะทำยังไง
เงินไม่มีไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อโรงศพให้ลูก

แล้วอุ้มใส่รถมาขอวัดเผาศพให้เนี่ยค่ะ ผมก็ไม่รู้หลักการผมก็จับน้องล้าง ตัวเรียบร้อย วิ่งมาวัดเลยไม่
มีที่พึ่งมันมืดตึ๊บไปหมดเลยไม่รู้จะไปถามใคร เออเพราะว่าเราพูดง่ายๆว่าเราเป็นคนจนไปอยู่ร่วมกับคนรวยเขา เออเขาจะมาช่วยเราได้ไงล่ะ
บ้านเรามันก็มีแค่ล้อกับมอเตอร์ไซค์
รถเก่งก็ไม่มีรถพลิกอัพก็ไม่มี
ของเขามีหมดแต่อยู่คุ้มเดียวกัน

จะเอาลูกชายมาไว้ตรงวัดเนี่ย
สาราวัดที่แหละ
ใส่ล้อมาเลยล้างตัวมันแล้วก็พามาเลย ระหว่างที่เข็นมานี่ไม่ไม่มีคนมอง คนเขาไม่สนเขานึกว่าเราแก่ของไปขาย เอาของไปขาย ไม่รู้แต่ว่าว่าเราจะเข็นศพ

พอเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาเจอเขาก็เลยสมเพศเขาก็เลยช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างกับตาเหมือนตาที่เจ้าเห็นเนี่ย
ส่วนเรื่องกรณีเงินบริจาคนะคะนายสมพรก็ฝากขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือด้วย
ถามว่าลุงจะเอาเงินไปทำอะไรบอกยังไม่ได้คิดเลยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไปทำอะไร
แต่ก็คิดว่าน่าจะใช้เลี้ยงตัวเองได้ตลอดชีวิตแหละก็เหลือตัวคนเดียวแล้วอะนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจส่งไปให้กับคุณลุงขอบคุณทุกเงินที่เงินทุกบาทที่ส่งไปให้เขา
ใช่คือทั้งประชาชนก็ดีหน่วยงานต่างก็ดีคือทุกคนทุกคนมีใจอยากจะช่วยเหลือ